ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่ลิลลี่อดีตแฟนสาวของ
เปอร์ชื่อดังยอดวิวสี่ร้อยล้าน
วิวเนี่ยถูกผู้หญิงคนหนึ่งออกมาแฉบอกว่าแฟนสาว
คนนี้เนี่ยเป็นธุระจัดหาล่อลวงให้เธอเนี่ย
ไปร่วมหลับนอนกับแรปเปอร์ชื่อดังคนนี้
ก็ออกมาแฉเป็นเรื่องเป็นราวแจ้งความกันไป
มีการออกหมายเรียกลิลลี่ให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ชี้แจงแล้ว
แต่ว่าลิลลี่เนี่ยยังไม่ได้มีการเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจแต่อย่างใด

โดยโพสต์ข้อความหลายคนอาจจะเห็นแล้ว
ทำนองที่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาหลอกลวงหรือว่าหลอกล่อใคร
สาเหตุที่เลิกจ้างเพราะไปพบพฤติกรรมที่ไม่สบายใจเลย
ตัดสินใจให้เดินทางกลับแต่ความเห็นไม่ตรงกัน
ลิลลี่บอกทิ้งท้ายไว้ว่าต่อจากนี้จะสู้ด้วยความจริง
ดำเนินคดีกับทุกคนที่หมินประมาทเพื่อปกป้องสิทธิ์ตัวเอง
แต่ความคืบหน้าวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเราถามไปที่ผู้กำกับการ
สพเมืองขอนแก่นที่เป็นต้นทางในการออกหมายเรียกลิลลี่นะคะ
ปรากฏว่าลิลลี่ยังไม่ได้มาประสานเข้าพบพนักงานสอบสวนเลย
หมายเรียกครั้งแรกที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคม
ถ้าเลยสามมีนาคมไปแล้วยังไม่มาตำรวจจะออกหมายเรียกครั้งที่สอง
และถ้าหมายเรียกครั้งที่สองลิลลี่ยังไม่มาอีก
คราวนี้เป็นอำนาจโดยชอบธรรมของตำรวจแล้วที่จะสามารถออกหมายจับได้เลยโดยไม่ต้องขอศาลนะคะ

คือเป็นภาพที่เธอบอกว่าเป็นภาพเก่าแล้ว
ถ่ายส่งให้แฟนเธอว่าอย่างนั้น
แต่คดีนี้เนี่ยที่เธอแจ้งความเนี่ยคือกับลิลลี่ที่เป็นแฟนของแรปเปอร์

แต่ก็ต้องไปดูว่าเมื่อมันมีคดีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยที่ถูกเปิดเผยเนี่ย
คือตัวน้องแอนที่ไปแจ้งความเนี่ยเธออายุสิบแปด

จะเข้าข่ายเรื่องของเด็กเยาวชนอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ต้องไปรอขยายผล
แต่ว่าเธอแจ้งความเฉพาะตัวของลิลลี่เท่านั้น
ใช่ค่ะเฉพาะลิลลี่อย่างเดียวว่าเป็นคนที่เป็นธุระจัดหาเรื่องล่อลวงไปกระทำอนาจารย์นะคะ
ทีนี้ย้อนไปดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะคะสำหรับนางสาวแอนที่เธอบอกว่าบ้านเกิดเธออยู่ชุมพรใช่ไหม

บอกว่าเธอเดินทางมาถึงขอนแก่นกลางดึกวันที่ห้าต่อเนื่องวันที่หกกุมภาพันธ์
เธอเดินทางมาถึงปุ๊บถูกเรียกให้เข้าพบแรปเปอร์หนุ่มทันทีและให้มีเพศสัมพันธ์เลย
ลิลลี่เนี่ยแหละเป็นคนชงเหล้าให้ดื่มก่อนแต่ก็ไม่ได้เมามากเธอว่าอย่างนั้น
ครั้งที่สองเจ็ดกุมภาพันธ์ถูกเรียกเข้าไปช่วงบ่ายก็ชงเหล้าให้ดื่มแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับแรปเปอร์อีก
ครั้งที่สามสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ถูกเรียกเข้าไปหาแล้วลิลลี่ที่ว่าเป็นแฟนสาวของแรปเปอร์เนี่ย
ส่งขวดแก้วให้สูดดมจนเธอมีอาการมืนเมา
นี่คือคำบอกเล่าของเธอนะที่เธอบอกว่าเดี๋ยวถูกล่อลวงไปให้หลับนอนเนี่ย
เราก็ไปตรวจสอบดูด้วยเหมือนกันนะคะรีสอร์ทกับบ้านพักเนี่ยอยู่ห่างกันห้ากิโลเมตร อืม
ขับรถเนี่ยใช้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นเอง ทีมข่าวเราก็ลองขับรถตามกันไปดู ครับ อืม
อ่า ก็เป็นเส้นทางต่างต่างเนี่ยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับเราได้ไปคุยกับแม่แล้วก็ตาของหญิงสาวที่ชื่อน้องแอน
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่หลานสาวเขาเจอปัญหานะฮะแล้วก็ลูกสาวเขาเจอปัญหานะครับเดี๋ยวฟังนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์ไส้ไอพันธุ์พืช
แต่ตอนนี้มันว่ามันกลัว
ว่ามันหลอกมันเฉยมันว่า หลอกมันไปทำงาน
มีอีกคนหนึ่งเป็นตาที่เลี้ยงลิลลี่มา
นะฮะเดี๋ยวลองฟังในมุมของตาที่เลี้ยงลิลลี่มาด้วยนะครับ

แสดงว่าพ่อเคยโทรแล้ว ติด
ไม่มีการตอบรับจากเลข
มันก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ผมฟังเลยนะเพราะว่า

มีเงินมีทองก็คงจะนั่นมา

เมย์หาเงินหาทองใช้อะไร
ฝ่ายฝ่ายนู้นน่ะ น้องน้องคนนั้นเขาบอกว่าเป็นธุระในการจัดหา ของ ดำเนิน
คงจะไม่จริงแล้วผมว่ามัน

จริง ก็ให้เขาคง ได้ หาทนงทนายมาแก้ฟาร์มอะไรไป
เพราะว่าเราก็สงสารหลานแล้วมันมีเรื่องอยู่แค่นั้น
วันนี้ยังกินข้าวไม่ลงเลยเป็น
เป็นห่วงอยู่ว่าเออยังไงก็ให้โทรมาติดต่อบ้าง
ก็เดี๋ยวต้องรอฟังทางฝั่งของลิลลี่
หรือว่าทางแรปเปอร์จะชี้แจงอะไรด้วยนะฮะ
แต่ว่าก็ต้องไปตามหมายเรียกที่เจ้าหน้าที่เขาเรียกเอาไว้นะครับ